จากกระแสเรื่องคดี คนก็ไปจ้องดูกันว่า เอ๊ะ
คนที่อยู่ในคุกตอนนี้เนี่ยมันใช่ใช่ไหมพี่อุ๋ย
กำนันคะใช่กำนันนกจริงใช่ไหมพี่อุ๋ย
นี่เขาถามกันตั้งแต่วันแรกเนี่ยใช่ยังไม่จบเหรอ
แม่มันมันหน้าเขาไม่ค่อยเหมือนกันจนหลายคนรู้สึกว่า
มันตัวจริงหรือตัวปลอมกันแน่
เพราะตอนที่มามอบตัววันนั้นเนี่ยเจ็ดกันยายนใช่ไหม

หูอะพี่อุ๋ย เออหรือตารีตากลมตาโตตากว้างเขาไล่ดูแบบ สแกนแล้วสแกนอีกเลย หรือตาใช่ไหมตา

จันคล้ายสามสิบห้าปีหรือว่าในนก

ซ้ายมือคือภาพที่เคยมีแต่ก่อนหน้านี้
หายไปคืนนึงนี่โกนหนวดมามอบตัวเลย
เขาบอกแม่คืนเดียวหน้าเปลี่ยนได้ขนาดนี้เลยเหรอ

ตตาดูถลึงหน้าผากดูมีรอยย่น
ไม่แต่พี่อุ๋ยลองขมวดคิ้วหน่อย

แต่คนอาจจะบอกว่าตอนนั้นเขาเครียดหรือเปล่า
รูปซ้ายเนี่ยคือมันถ่ายตอนยิ้มตอนกำลังมีความสุข
ต้องเทียบกับภาพตอนแรกใช่ไหมซ้ายมือที่เป็นภาพถ่ายเหมือนกับเอกสารราชการ
ขอดูภาพตอนนั้นหน่อยอีกทีหนึ่งก่อนได้ไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ค่อยกลับมาดู มาอันนี้เขาเขาทำ อ่าอ่าอันนี้นี่นี่

ซ้ายมือเกือบร้อยแปดสิบขวามือไปร้อยแปดสิบห้าแล้ว ก็

มันก็ต้องไปดูว่าอาจใส่รองเท้าไม่ใส่รองเท้าเขย่งตัวไม่เขย่งตัว

คือถ้าเราแบบเอาหนวดเอาคราวภาพซ้ายออก
ทรงปากเขาเนี่ยมุมปากมันคว่ำลงเหมือนกันนะเห็นไหม

ใต้ตาขวาเห็นรอยใต้ตาขวาไหมโปรดิวข้างในบอกมา
ไม่แน่ใจว่าเป็นรอยแผลเป็นหรือเป็นไฝหรือเป็นอะไรเห็นไหมค
เป็นกระหรือเป็นอะไรจุดสีเข้มน่ะมีเหมือนกัน
เหนือคิ้วขวาก็จะเป็นเหมือนขีดเนี่ยก็มีเหมือนกัน
ใบหู หูก็เหมือนอยู่นะ อ่า ช่วงศีรษะทรงผม
อันนี้ก็ดูคล้ายอยู่ คล้ายอยู่เอาอย่างนี้ดีกว่า
ไหนลองดูซิเปรียบท่งเปรียบเทียบอะไรยังไงมาบ้าง
ท่านผู้ชมว่าอย่างไร วิเคราะห์กันเก่ง มีลักยิ้มสองข้างกับลักยิ้มข้างเดียว
ก็เป็นรูปตอนยิ้มกับตอนไม่ยิ้ม รักยิ้มมันมาตอนยิ้มจริงนะพี่อุ๋ย
บางทีเวลาไม่ยิ้มมันก็ไม่เห็นหรอก บางคนบอกอยากดูรอยสัก
เออใช่มีแต่คนบอกว่าอยากดูรอยสักที่ที่แขนหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวค่อยไล่ไป อ่าเดี๋ยวขอดูภาพต่อไปมีใครอีกมีตรงไหนอีก
ยังไงนะเอาริมฝีปากหนาสีชมพู แต่อันนั้นเขามีหนวดฝั่งซ้ายใช่ไหม
ฝั่งขวาไม่มาโกนหนวดแล้ว แต่ไอ้ปากสีชมพูกับปากซีดเนี่ย
บางทีต้องดูแสงด้วยนะตอนถ่ายอันนี้เราไม่ได้เข้าข้างใครนะ
พูดตามพูดตามข้อเท็จจริงนะคะมันก็ต้องดูแสงด้วยว่ายังไง
ต่อไป ใบหน้ากลมใหญ่กับใบหน้าเล็กลงเอ้ยบางที
มันต้องดูว่าภาพซ้ายเนี่ยถ่ายไว้นานหรือยังด้วยใช่ไหม
ใช่ไม่แล้วบางทีหนวดเคราวมันก็ทำให้หน้าดูใหญ่ขึ้นไง
อันนี้ไม่ได้มานั่งเข้าข้างกำนันนกนะ

เพราะว่าคนไปบอกโอ๊ยเอาตัวปลอมมาหรือเปล่า
เพราะว่าไม่งั้นทุกคนลองย้อนกลับไปดูรูปที่ตัวเองถ่ายสักประมาณสองเดือนก่อนก็ได้
กับวันนี้อย่างนี้หน้ามันจะเท่ากันไหมหรือเหมือนกันไหม
ลองดูลองเช็คกันดูนะคะมีอันไหนอีกบ้าง
เอานี่ไงติ่งหูเห็นไหมบอกแล้วดูยันปลายติ่งหูน่ะ
ปลายติ่งหูกลมกับปลายติ่งหูลีบมันหูคนละข้างนะ
อันนี้หางตามีรอยย่นกับหางตาไม่มีรอยย่น
เวลายิ้มก็จะมีรอยย่นเวลาไม่ยิ้มอาจจะไม่มี
ตารียาวเป็นตาตอนยิ้มตารีกลมคือก็น่าจะอยู่ในช่วงเครียด

นี่ไงที่มันมีภาพที่เขาถอดเสื้อถ่ายกัน
ซ้ายมือแขนซ้ายใช่ไหมหัวไหล่เนี่ย

จังหวะแขนเสื้อมันบังพอดี ใช่ไหม ใช่ มันบังพอดีอะ ตำแหน่งนั้นพอดีเลยนะ อ่า อันนี้ คนใน ติ๊กต็อก ที่เขาไปดูนะ ว่าเอ๊ะ มี

มันต้องล้ำมาถึงตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ขีดขีดของรอยสักเนี่ย มันต้องถึงไหม อืม
นะ แต่ตอนนี้เขาถูกฝากขังอยู่ในเรือนจำไปแล้วสิ ไม่แต่ก็คือผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครก็
ถามคุณนัสธีทองปลาดผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ก็บอกว่าผมเห็นแล้วล่ะไอ้กระแสเรื่องที่ว่าตกลงกำนันนกเนี่ย
ตัวจริงตัวปลอมยังไงกันแน่อืมคือ
ผมบอกตรงนี้ว่าวันนั้นที่รับตัวนายประวีนจันคล้ายหรือกำนันนก
ฐานความผิดเป็นผู้สั่งฆ่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับวันนั้นเนี่ยคนที่พามาส่งคือกองปราบนะคุณ
อ่ากองปราบเป็นคนนำตัวกำนันนกขึ้นสารอาญารัชดาเพื่อยื่นฝากขัง
แล้วเจ้าหน้าที่ราชธรรมก็ตรวจสอบข้อมูลบุคคลจากหมายขังที่สารออกแล้ว อืม
ตรวจสอบลายนิ้วมือทุกนิ้วแล้วเนี่ย มันก็ตรงกับคนที่ชื่อประวีนจันคล้ายอะ
ก่อนที่จะส่งเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ พอถึงเรือนจำมีตรวจอีกรอบด้วย
ตำหนิรูปภัณฑ์สันฐานลายนิ้วมือมันก็ตรงกันอยู่ดีอะ
นำตัวมาส่งที่ศาลเนี่ยพอส่งที่ศาลเนี่ย
เขาจะมีการยืนยันตัวบุคคลกับศาล ว่าลายพิมพ์นิ้วมือประวัติต่าง
ซึ่งมันอยู่ในสำนวนที่ตำรวจเขาจะต้องยืนยันกับทางศาลนะครับ
พอศาลยืนยันว่าถูกต้องพอศาลมีคำสั่งเป็นหมายว่า ให้
นำตัวไป ควบคุมตามหมายฝากเนี่ย เจ้าที่ราชทัณฑ์ก็จะรับตัวจากศาลเนี่ย
โดยการเปรียบเทียบจากลายพิมพ์นิ้วมือพอมาถึงเรือนจำเราก็จะตรวจ
ฝ่ายปกครองของการปกครองว่า มีชื่อทะเบียนบ้านหมายเลขรูปหน้า

ซึ่งจนถึงวันนี้เราก็รับตัวตามขั้นตอน
ซึ่งจะไม่มีโอกาสได้ติดตัวเมื่อเข้ามาอยู่เรือนจำเลย
ยืนยันว่าตัวจริงแน่นอน ยืนยัน
ยืนยันว่ารับตัวมาอย่างไรก็คืออย่างนั้นนะ

กรมราชธรรมก็ออกหนังสือยืนยันอีกแรงหนึ่งนะคะ
ว่านี่นี่บอกก่อนรับตัวกำนันนกเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยตรวจสอบหมายขังระหว่างสอบสวน
ใบส่งตัวแล้วก็รับรองลายพิมพ์นิ้วมือของสารอาญา
ซึ่งก็ตรงกับทะเบียนราชจากฐานข้อมูลการทะเบียนสำนักทะเบียนกลาง
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะระบบข้อมูลผู้ต้องขังของกรมราชธรรม
ก็ถูกต้องครบถ้วนเรียบร้อยไม่ผิดตัว
คือถ้าลายพิมพ์นิ้วมือเนี่ยลายนิ้วมือเนี่ยอันนี้มันจะชัดเจน
ค่ะเพราะว่า เพราะมันเปลี่ยนไม่ได้มันโกหกไม่ได้
แล้วก็ทุกคนไม่มีใครมีลายนิ้วมือซ้ำกันด้วย
แต่เสื้อเนี่ยมันเสื้อที่แขนซ้ายมันไม่มันไม่เห็นรอยเสื้อมันยาวอะ
มาถึงข้อศอกอะ บางทีอาจจังหวะนั่งตัวแขนข้างนี้ตก
แขนข้างนี้ยกบางทีตำแหน่งมันอาจจะคลาดเคลื่อน
การบิดโค้งบิดแขนหรือเปล่า หรือถ้าไปลบรอยสักมา
เราก็ไม่รู้ในคืนก่อนวันเกิดเหตุภาพ
มันต้องไปดูว่าภาพข้างบนเขาถ่ายไว้ เมื่อไหร่ไง เมื่อไหร่

มันก็ตรงนี้มันก็อาจจะไม่ถึงจริงก็ได้
ด้วยความเหลื่อมของภาพมันก็ไม่ได้สามารถบอกบอกได้เป๊ะใช่ไหม
หรือถึงขั้นเรือนจำต้องถ่ายรูปมาให้ดูไหมเนี่ย
ผมเคยคุยเคสหนึ่งในเปิดปากกับภาคภูมิก็เพื่อนไปขับรถชนคนตายก็มาเอาบัตรประชาชนของเพื่อนไป
แล้วก็อ้างว่าชื่อนี้ชื่อนี้เอาบัตรนี้ให้ตำรวจ
ก็เป็นแพ้ในคุกไปอยู่นานจนเขาต้องมาไล่ญาติเขาไปร้องแล้วก็ตรวจสอบลายนิ้วมือถึงรู้ว่าคนละคนอย่างเงี้ย
ถ้าลายนิ้วมือเนี่ยมันจะชัดใช่ไหม
ทุกผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งที่คนสงสัยก็คือกำนันนกเนี่ยตอนนี้เป็นเป็นอดีตกำนันแล้วนะ
เขาถูกปลดออกจากตำแหน่งกำนันแล้วไปอยู่ในเรือนจำนี่เป็นยังไงบ้าง
มีอภิษฎชนอะไรยังไงไหมถ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่นี่ใช่ไหมล่ะ
เป็นผู้กว้างขวาง เป็นผู้มีบารมีเหลือเกินนะฮะอยู่ที่นครปฐมนะฮะ
ตอนนี้ถูกฝากขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับระหว่างดำเนินคดี
แล้วเจ้าตัวมามอบตัวปฏิเสธข้อหาก็ไม่ขอประกันตัวซะด้วย

นี่ฮะไม่รู้ว่าออกมาข้างนอกจะแหม่กลัวอะไรยังไงหรือเปล่านะฮะ
ปกติมามอบตัวอย่างนี้ปฏิเสธข้อหาต้องขอประกันตัวใช่ไหม
แม้พนักงานสอบสวนจะไม่ให้ประกันตัวอยู่แล้วเพราะว่าโทษอัตราโทษสูงเนี่ย

ท่านผู้ชมครับทางผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับยืนยันว่า
ตามรายงานที่ได้รับจากเจ้าหน้าที่นะครับ
ตัวของกำนันนกไม่มีอาการป่วยอะไรนะฮะ
กินอิ่มนอนหลับได้สบายไม่มีอะไรน่าห่วง
ช่วงนี้กำนันนกได้อยู่บนห้องในแดนสอง
คือแดนกักโรคนะฮะยังไม่ได้ลงมาอยู่ด้านล่างกับนักโทษคนอื่นนะครับ
จนกว่าจะครบกำหนดกักโรคยกเว้นแต่มีญาติแล้วก็ทนายมาเยี่ยม
ถึงจะถูกคุมตัวลงมาซึ่งจากข้อมูลตอนนี้
ญาติและทนายเนี่ยผลัดกันมาเยี่ยมกำนันนกนะครับ
อาทิตย์ละสามครั้งซึ่งเยี่ยมได้ตามกฎของเรือนจำอยู่แล้วนะครับ
อาทิตย์ละสามครั้ง ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
บอกว่าวันที่ยี่สิบกันยายนนี้จะมีการประชุมหารือร่วมกันในหลายฝ่าย
เพื่อจำแนกนักโทษที่ครบกำหนดกักโรคไปตามแดนต่าง
ทั้งแปดแดนของเรือนจำทีนี้ไปดูหน่อยนะฮะ
แดนของเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ย ครบกำหนดกักโรค ยี่สิบ กันยายนนี้นะฮะ
กำนันนกเข้าเกณฑ์ต้องไปอยู่แดนไหน
แดนหนึ่งคือแดนแรกรับนะครับส่วนใหญ่เป็นนักโทษกลุ่มสูงอายุป่วยและพิการ
ซึ่งความพิเศษของแดนนี้คืออยู่ใกล้สถานพยาบาลของเรือนจำ
ก็เลยเป็นแดนของผู้ป่วยผู้สูงอายุและผู้พิการ
แดนสองเป็นแดนกักโรคนะอีกชื่อคือแดนแรกรับ
นักโทษใหม่ทุกคนต้องมาอยู่ที่แดนนี้ตอนนี้กำนันนกก็อยู่แดนนี้
พอครบกำหนดกักโรคแล้วไม่มีโรคอะไรเนี่ยทีนี้จะไปอยู่แดนไหน
แดนสามเป็นแดนเด็ดขาดสำหรับนักโทษที่ถูกตัดสินโทษคดีไม่เกินสิบห้าปี
และนักโทษที่เตรียมถูกปล่อยตัวจะถูกมารวมกันที่แดนนี้
แดนสี่เป็นกลุ่มนักโทษที่ต้องเฝ้าดู คือยังไม่ตัดสินว่าจะส่งไปแดนไหน
แต่ต้องเฝ้าดูแดนห้าเป็นแดนเด็ดขาดโทษไม่เกินสิบห้าปีเช่นกัน
แต่นักโทษแดนนี้จะถูกอบรมเรื่องธรรมะเป็นพิเศษ ที่สำคัญแดนห้ามีห้องแยกห้องซอยอีกจำนวนนึง
ที่เหมาะกับการแยกคุมขังเดี่ยว อันนี้เป็นพวกที่ต้องเอาธรรมะเข้าข่มด้วย
แดนเจ็ดเป็นแดนพยาบาลนะฮะหรืออีกชื่อก็คือแดนช่วยเหลือ ซึ่ง
จะอยู่ติดกับแดนหนึ่งอ่าดูหมายเลขอาจจะอยู่ไกลกันแต่ความจริง
อยู่ติดกัน ซึ่งความจริงแล้วเนี่ย คุณทักษิณชินวัฒน์ถ้าไม่
ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจก็ต้องอยู่แดนนี้มีชื่ออยู่แดนนี้แดน๘
นะครับเป็นแดนระหว่าง เขาเขาเรียกแดนระหว่างอีกชื่อคือแดน
หลากหลาย สำหรับนักโทษที่ศาลยังไม่ตัดสินโทษโดย แดนหลากหลาย
นักโทษแดนนี้ต้องถูกฝึกอาชีพไปอยู่งานสูธกรรมก็คือคอย
ทำอาหารให้กับนักโทษทั้งเรือนจำกินด้วย เท่าที่ฟังมาเนี่ย อืม
คาดว่ากำนันนกจะไปอยู่แดนไหนเนี่ยเราได้ข้อมูลมาจากแหล่ง
ข่าวนะฮะคาดว่ายี่สิบกันยายนนี้พอพ้นแล้วไม่มีโรคภัยไข้
เจ็บอะไรเนี่ยนะฮะไม่มีโรคร้ายแรงอะไรกำนันนกน่าจะถูกแยก
ถูกส่งไปอยู่แดนห้าแดนห้าก็เป็นนักโทษเด็ดขาดแบบแยกห้อง
ขังเพราะกำนันนกอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ถามว่าเสี่ยงอะไร แดน
เนี่ย โทษไม่เกินสิบห้าปีนะ แต่มีห้องซอยห้องแยก นี่นะฮะ คือเจ้า
ที่บอกว่าเขาเสี่ยงก็คือเสี่ยงอาจโดนทำร้ายเป็นนักโทษ
ชายที่มีคดีอุกชะกันร้ายแรงสังคมให้ความสนใจ คุณใช้จ้าง
วานสนับสนุนให้มีการยิงตำรวจจนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ แล้ว
ตำรวจอีกนายหนึ่งก็ทนแรงกดดันไม่ไหวจนยิงตัวตาย อ่าเพราะฉะนั้น
มันก็เสี่ยงต่อการถูกทำร้าย ก็เลยอาจจะต้องไปอยู่แดนที่
แบบ แยกห้องขังถ้าไม่แดนห้าก็อาจจะแดนแปด หลากหลายอย่างเงี้ยเหรอคะ แดนแปดคือ
แดนที่ยังไม่ตัดสินโทษรวมรวมกันไว้ก่อนเพราะตอนนี้เขาอยู่
ระหว่างฝากขังนะระหว่างการดำเนินคดีซึ่งโอ้โหยังไม่ขึ้น
สารชั้นต้นเลยอะ ยังไม่รู้ว่าคดีเนี่ยจะตัดสินมาว่าอย่างไรด้วย
ซ้ำสองแดนนี้ไม่แดนใดก็แดนหนึ่ง